ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสู้ชีวิตค่ะ
บอกทำไร่ขาดทุนไม่เป็นไร
ไปขายกล้วยฉาบก็ได้กำไรดีนะ
นี่ทำเรื่องกล้วยให้มันกล้วย

เออไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งหกเจ็ดหมู่สองตำบลแม่กลองอำเภออุ้มผางจังหวัดตากค่ะ
ไปเจอกับคุณกฤษณมาศพิวงอายุสี่สิบสองปี
นี่ค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนขยัน
เล่าให้นักข่าวเราฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำไร่ปลูกข้าวโพด
แม่แต่ราคามันไม่ค่อยดีเลยขาดทุนเป็นหนี้
แต่เพราะเอิญเผอิญช่วงนั้นน่ะมีการอบรมทำกล้วยฉาบของหมู่บ้าน
มีหน่วยงานเกษตรเข้ามาอบรมให้นะคะ
ประกอบกับว่าผู้ช่วยกฤษณมาศเนี่ย
เขาปลูกกล้วยน้ำวาไว้ที่บ้านอยู่พอดีเลย
แล้วในพื้นที่หมู่บ้านใกล้เคียงและพื้นที่อุ้มผางเนี่ย
ก็ปลูกกล้วยกันเยอะก็เลยนำกล้วยที่ปลูกนี่แหละ

ทดลองคุณผู้ชมมันก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอก
ผิดผิดถูกสุกบ้างดิบบ้างไม่บ้างก็ว่ากันไป
ก็เลยตั้งหลักใหม่เริ่มต้นศึกษาจริงจังค่ะ
ไปอบรมทำกล้วยฉาบเลยนะ
แล้วก็ลองทอดลองผิดลองถูกอยู่นาน
ได้สูตรมาตรฐานที่ตรงใจแล้วก็รสชาติที่อร่อย
แล้วเขาได้บอกด้วยว่าเคล็ดลับของการเลือกใช้กล้วยเนี่ย
ก็จะต้องมีการเลือกกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่รวมถึงกล้วยหักมุกด้วย
มีสามชนิดเลยนะเอามาทอดแล้วก็ปรุงรสชาติต่าง
แพ็คขายในราคาถุงละสิบถึงยี่สิบบาท
ส่วนเป็นแพ็คเกจแบบหีบห่อของฝากก็จะอยู่ในราคา สามสิบเก้าถึงสี่สิบ บาทนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วจะมีแม่ค้ารับไปขายต่อค่ะ
ส่วนทางผู้ช่วยกฤษณมาศก็ทอดทุกวันค่ะครั้งหนึ่งประมาณพันกิโลอะ
อารมณ์ให้นึกถึงอะไรรู้ไหมพวกเฟรนด์ฟงเฟรนด์ไฟล์น่ะ
แบบนั้นเลย แต่เป็นแบบไทยๆของเราทอดมาประมาณสัก สามสี่ วันหมดละ ทอดต่างนั่น
ก็ต้องนำกล้วยใหม่มาทอดแบบนี้ทุกวันหมุนเวียนไป
ก็เลยทำให้เกิดรายได้ในชุมชนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้าน
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขาใช้ชื่อว่ากล้วยเลิศรสบ้านแม่กลอง
วิสาหกิจชุมชนนี้มีสมาชิกห้าสิบคนนะคะ
พอเขาทำไร่ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาว่างนั่นแหละ
ทำกล้วยฉาบจนสร้างชื่อเสียงขายดิบขายดีมาถึงทุกวันนี้

เยี่ยมยอดไปเลยไปอุดนุนกันได้
หรือใครอยากจะลองสร้างอาชีพดูตามก็ไม่ว่ากัน